สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ สวัสดีน้องเมย์ด้วย

ใช่ไปเที่ยวมาลูก นี่ ไปซิงคโปร์
ไปทำงานแล้วก็พอดีคุณสามีมีประชุม
เป็นยังไงบ้างน้องรถเมย์ที่ที่แบบว่าเวลาเดินทางเข้าออกอะไรง่ายไหม

คือจริงเนี่ยพอเวลาเราเดินทางไปอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาเปิดประเทศแล้วใช่ไหม

เข้าไปก็คือค่อนข้างสะดวกมากทีนี้เวลาเรากลับบ้านมาเนี่ยค่ะ
ด้วยความที่ยังไม่ถึงหนึ่งมิถุนา

หนึ่งมิถุนายนนี้ก็คือเอาเป็นว่าถ้าสมมุติคุณเป็นคนไทย
บางคนนะบางคนจะบอกว่ามันดูยุ่งยากจังเลย

เนี่ยคนไทยหนึ่งมิถุนายน

จริงลงก็จะดีเพราะว่ามันเป็นการบอกรายละเอียด

มีกำหนดการแน่นอนนะฮะตรวจเช็คย้อนหลังได้
ใช่อย่างเมื่อวานที่กลับมาที่สนามบินเองก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะค่ะ

ไฟล์ทบินก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็สะดวกอยู่
ถ้าเป็นแบบว่าอย่างที่บอกพอคนไทยกลับเข้ามาเนอะ
ระบบระเบียบการอะไรต่างนานาก็ผ่อนปลนกันไปเยอะครับผม
สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามเพราะว่ามีการประชุมสัปดาห์นี้แหละค่ะว่า
เพราะเราเห็นตัวเลขในทุกวันนะตอนนี้ มันดูเบาลง
ดูเป็นขาลงทั้งแบบว่าผู้เสียชีวิต

สัปดาห์ต่อไปจะเริ่มมีการลดลง
ก็คือเขาจะประกาศเฉพาะคนที่เข้ารักษาในโรงพยาบาล

ไม่ได้มีอาการอะไรแล้วเราตรวจเราเจอเอง

หรือถ้าแจ้งไปแล้วไม่ได้มีอาการเข้าโรงพยาบาล

ไปดูสภาพอากาศกันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าเราดูกรุงเทพมหานคร

นนทบุรีสมุทรปราการฝนไม่ตกนะช่วงนี้
ปริมณฑล ดูแบบเบา
แต่ว่าทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยเนี่ย

ก็ส่งผลให้บริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทย
มีฝนฟ้าขนองมีคลื่นสูงแล้วก็ลมกระโชกแรง
ลักษณะนี้มันเกิดมาตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบพฤษภาคม
ก็จะเกิดวาตภัยในพื้นที่แปดจังหวัด

กาญจนบุรีสมุทรสงครามนครศรีธรรมราชสงขลา
กระบี่พังงาตรังแล้วก็สตูน
รวมทั้งหมดเนี่ยสิบแปดอำเภอสี่สิบเก้าตำบลหนึ่งร้อยสี่สิบสามหมู่บ้าน
อันนี้บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบห้าร้อยห้าสิบหกหลังคาเรือน
มีผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งรายด้วยกันนะคะ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
ทีนี้ทางปพเองเขาก็มีการประสานจังหวัด

ต้องออกไปเร่งสำรวจความเสียหายกันนะคะว่า
เป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นแล้ว
ซึ่งประชาชนเองก็สามารถที่จะแจ้งเหตุ

รับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้เช่นกันนะคะ
ครับผมนะฮะวัตภัยนี่เกี่ยวกับพายุเนอะ
ใช่ลมกระโชกแรงอะไรพวกอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะคะ
ก็เฝ้าระมัดระวังด้วยสำหรับจังหวัดที่เข้าข่าย

วันนี้วันจันทร์กรกตจะมีการรับรองว่า
คุณชัดชาติเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย
เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนที่สิบเจ็ด
อย่างเป็นทางการหรือยัง ปรากฏว่า ครับ

เพื่อที่จะมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
เบื้องต้นมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ย
รวมทั้งหมดยี่สิบสี่คำร้อง

จะเป็นการร้องเรียนเรื่องของการปิดป้ายหาเสียงไม่ถูกต้อง

นเหมเกินกรอบอำนาจหน้าที่เข้าข่ายหลอกลวง

ที่เขาแรกเขาก็จะมีการลนรงค์เรื่องของป้ายว่า

ที่เห็นป้ายคุณชาติชาติแล้วเล็กและสลิมมาก
อ่าแล้วป้ายเนี่ยคือเป็นแผ่นแบบไวนิวที่

ก็คือสามารถที่จะไปเย็บทำกระเป๋าได้เพราะว่า
ถ้าสมมุติมองลึกลงไปด้านในอะไรอย่างนี้

จบปุ๊บก็เอาไปใช้ในพัก ก็ไปเก็บเอาไว้ อ่าถูก แต่ถ้าคุณชัชชาติอนุญาตปุ๊บเนี่ยคนที่เก็บไปก็ไม่มีความผิด

คนเอามาคืนเพราะว่ากลัวมากว่ามันจะกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างเรื่อง
เนี้ยใช่แต่มันก็อยู่ในคำร้องเรียนเนี่ยนะคะ

บอกว่าเขาจะเก็บมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาทำกระ

หรือพบว่าการเลือกตั้งไม่สุจริตแล้วก็เที่ยงธรรม

ก็มีการระบุบอกว่ากรกตจะมีการประกาศผลการเลือกตั้งภายในสามสิบวัน

หากตรวจสอบแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยนะคะ มันแบบว่าถูกต้อง
แต่ปรากฏพอมันเป็นแบบนี้ก็เลยยังไม่ประกาศไง
ถูกต้องแต่ประชาชนนี่คือให้กำลังใจเยอะมากนะฮะ
ใช่เพราะว่าคุณชัดชาติหลังจากที่วันนั้น
เราลุ้นกันแล้วเนาะในผลเรื่องของการเลือกตั้ง

ลงพื้นที่ แล้วก็แอคชั่นจนถึงทุกวันนี้นะ

ตลาดจตุจักรก็ไปเช็คกันเหมือนกันเพราะว่าจริงมันเป็นตลาดนัดที่เอาจริง
ไปเดินแล้วก็พ่อค้าแม่ขายที่อยู่ข้างในขายไม่ได้เลยอะ กลายเป็นว่าร้านค้ามันดันคึกคักข้างนอกบางทีมันก็อาจจะ ถูก
เป็นปัญหาต่างที่ตอนนี้อาจจะต้องช่วยกันแก้ไขและ

ถูกต้องนะครับผมนะคนแถวอ่าท่า

เขาก็แบบว่าฟุตบาทเนี่ย
วันนี้คุณชาติชาติยังไม่ได้รับเลือกตั้ง

มีแผ่นเหล็กแผ่นอะไรเต็มไปหมดเลย

ในแต่ละที่ก็เขาก็ขานรับนโยบายของคุณชัดชาติ

บางที่ก็เร่งทำเลยอะไรแบบอย่างนี้
แล้วก็มีการแบบถ้าใครติดตามไวรัล
ของคุณชาติชาติเขาจะมีการดุลูกน้องด้วย
ทำไมไม่อ่านนโยบายทำไมไม่อ่านให้เรียบร้อย
เขาจะสร้างสวนสาธารณะที่แบบสิบห้านาที

แล้วอย่างนี้ถ้ารถมันติดเนี่ยจะถึงในสิบห้านาทีไหม

เดินมาสวนสาธารณะใกล้บ้านที่สุด
นั่นคือ สิบห้า นาทีที่คุณสามารถไม่ต้องใช้รถ

ชมรอแป๊บนึงเดี๋ยวหลายคนจะถามว่าเอาพี่มดไป
มดนี่บอกเลยว่าก่อนอันนี้เขาไม่เคยลางาน
คุณผู้ชมรู้กันอยู่แล้วเพราะเขาพูดตลอดในข่าวใส่ไข่

ใช่แล้วเพราะผู้ชายตามเนี่ยประมาณสิบกว่าคนนะฮะ

นิดนึงส่วนพี่หนุ่มกับแองจี้วันนี้อยู่สามแซ่บ
ใช่ครับแต่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวรอสักครู่เดียวค่ะอ้าวเรื่องนี้งานนี้บอกว่าสายแฟร์
แฟชั่นน่ะนะคะแฟนของโค้ชเองก็คือห้ามพลาดทีเดียว
เพราะว่าตอนนี้เขามีการบอกว่า รีโอเพนนิ่ง
ดิจิทัลสโตร์แห่งแรกของประเทศไทยเรามีภาพบรรยากาศงานในวันนั้นมาฝากด้วยค่ะ
พร้อมกับชมคอลเลคชั่นใหม่ Signature Denim ไปดูค่ะ ไปชมครับ
หัวปังอลังการสุดๆสำหรับงานเฉลิมฉลองเปิดตัว digital store แห่งที่ สอง ของเอเชีย ของโค้ช
แบรนด์ผู้นำด้านเครื่องหนังจากนิวยอร์กณศูนย์การค้าสยามพารากอน ภายใต้คอนเซปต์ใหม่
ที่ขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์สุดพิเศษ
ภายในงานยังได้ตื่นตาตื่นใจไปกับ pop-up ใหม่ล่าสุด
งานนี้เหล่าเซเลปดาราสายแฟร์แฟนโค้ชต่างตบเท้ามาร่วมแสดงความยินดี
พร้อมอัปเดตคอลเลคชั่นใหม่กันเพียบเลยค่ะ
เอามา มาแล้วสวัสดีน้องมินด้วย แน่นอนนะ วาร์ปมา พุ่งตรงแม่งเดียว
นะครับผมสามคนครบแล้วเรียบร้อย ค่ะเดี๋ยวให้มาเล่าเรื่องของสสเต้นิดนึง
เดือดเนอะเดือดทุกวันจริงสัปดาห์ที่แล้วคือเดือดหนักมาก
สัปดาห์นี้หลายคนก็บางคนก็ยังให้ความสนใจแล้วก็ติดตามกันอยู่
เพราะว่าเอาล่ะคนนั้นจะฟ้องคนนี้

มาที่เรื่องราวกับฝีดาดลิงในบ้านเราครับคุณผู้ชมครับผลผู้ป่วยนะครับ
สงสัยเนี่ยฝีดาดลิงห้ารายในบ้านเราเนี่ยนะครับผมออกมาเป็นลบนะฮะ
สาธารณสุขชี้ว่าเป็นโรคเริมนั่นเองวันนี้ครับผมนายแพทย์จักรรัตน์นะครับ
พิทยาวงอานนท์นะครับผู้อำนวยการกองระบาดวิทยานะครับ
กรมควบคุมโรคเปิดเผยถึงสถานการณ์โรคฝีดาษลิงในประเทศไทยครับ
ระบุว่านิยามของผู้ป่วยสงสัยโรคฝีดาดลิงเนี่ยก็คือคนที่มีไข้มากกว่า สามสิบแปด องศา
มีอาการเจ็บคอปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดหลังต่อมน้ำเหลืองโต
ทั้งบริเวณคอข้อศอกขาหนีบบอกประวัติที่เชื่อมกับการระบาดวิทยา
ส่วนอีกรายนะฮะส่วนอีกอาการก็คือมีผื่นหรือว่าตุ่มนูนครับเกิดขึ้นนะฮะ
ส่วนใหญ่ตุ่มนูนของฝีดาดลิงเนี่ยจะเกิดที่บริเวณใบหน้าครับ
แขนขาลำตัวเนี่ยจะมีแค่เล็กน้อยลักษณะเป็นตุ่มนูนนะครับ
ตุ่มน้ำใสตุ่มหนองตุ่มตกสะเก็ดถ้ามีลักษณะแบบนี้เนี่ย
แต่ไม่มีไข้บอกกลับประวัติเชื่อมโยงการทางระบาดวิทยาเนี่ย
สงสัยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากแอฟริกาแล้วเนี่ย
ยังมีประเทศแคนาดาสเปนโปรตุเกตอังกฤษ
ก็เริ่มมีการระบาดในประเทศพอสมควรนะครับ
เมื่อถามว่าประเทศไทยเนี่ยพบผู้ป่วยสงสัยหรือไม่
นายแพทย์จักรรัฐเนี่ยกล่าวว่ามีคนจากต่างประเทศต่างประเทศเนี่ย

ทำให้มีการรายงานจากการโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะครับ
มายังสถาบันบำราศนราดูรเนี่ยสามรายเป็นพี่น้องชาวไอร์แลนด์นะครับ
ส่วนผู้ป่วยสงสัยอีกสองรายเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะครับ

โดยผลตรวจของผู้ป่วยสงสัยทั้งห้ารายให้ผลเป็นลบนะครับ
และผลตรวจล่าสุดออกมาพบว่าเป็นโรคเลิมนั่นเองนะครับผมนะฮะ
เพราะที่แรกที่เขาเข้ามาเนี่ยค่ะด้วยความที่ลักษณะอาการต่างเนี่ย
คือมันดูเข้าข่ายของการเป็นโรคฝีดาดลิง
จริงเข้ามาตอนแรกนี่ยังไม่ได้พบนะคะ
แต่ละคนเป็นสามพี่น้องมาไม่ได้พร้อมกัน
คนนึงมาวันที่สี่คนนึงมาวันที่ห้าอีกคนนึงมาวันที่สิบสาม
คือตั้งใจจะมาเมืองไทยเพื่อจะมาเรียนมวย

ทีนี้เนี่ยพอเดินทางมาถึงเข้ายิม
ไปฝึกมวยเลยทีนี้พอกระทั่งวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงเย็นนะคะ
ผู้ต้องสงสัยรายแรกเริ่มมีอาการ
ก็คือมีผื่นขึ้นที่แขนซ้ายหนึ่งจุด
หลังจากนั้นอีกสองรายก็เริ่มมีผื่นขึ้นเช่นกัน
แต่ปรากฏสุดท้ายแล้วตอนแรกที่เช็คยังไม่พบ
ก็มาที่กรุงเทพเดินทางมาจากภูเก็ตนะคะ
ปรากฏว่าพอมาเช็คจากที่กรุงเทพปุ๊บปรากฏว่า
โอเค ไม่ใช่ฝีดาดลิงแต่ว่าเป็นโรคเริมนะคะอือฮึอา
แต่ทีนี้มีอีกหนึ่งรายที่หลายคนก็คือกังวลมาก
บอกว่าเปลี่ยนเครื่องบินที่เมืองไทย
ข่าวล่าสุดเลยนะครับผมเปลี่ยนเครื่องที่เมืองไทย
มาจากยุโรปก็คือจะไปที่ออสเตรเลียนะคะ
ทีนี้ก็เข้ามาในเมืองไทยก็จะมีช่วงระยะเวลา
ของการเปลี่ยนเครื่องอยู่ที่สนามบินประมาณสักสองชั่วโมง

ตอนแรกมาที่ไทยไม่มีอาการไม่เจออะไร
แต่พอไปถึงออสเตรเลียปุ๊บมีอาการขึ้น

เป็นผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือนะครับของสายการบินนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยทั้งสิบสองรายก็ยังไม่มีอาการด้วยนะครับ
นี่แหละหลายคนก็ เฝ้าระวังมาอีกแล้ว
โควิดยังไม่ซาฝีดาดเข้ามาอีกแล้วฮะ
คือตอนนี้คนกังวลและเครียดมากว่าต้องทำยังไงกับชีวิตดี
มันจะมาแบบไม่จบไม่สิ้นเลยใช่ไหม
ใช่นะเพราะว่าตอนนี้จริงกระจายไป
โอ้โหสามสิบสองประเทศทั่วโลกแล้วสำหรับฝีดาดลิง
ยุโรปก็จะค่อนข้างเยอะอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในช่วงนี้เนาะ
โควิดก็อย่างที่บอกไปยังดูแบบทรง
ตัวเลขต้องใช้คำว่าตัวเลขยังดูทรง
แต่ว่าถ้าลองไปดูคนรอบข้างอะไรอย่างนี้ว่าอะ
คนรอบข้างตอนนี้คนติดเพิ่มเยอะขึ้นนะคะ เยอะขึ้น

ไม่มีอาการไม่ได้ ติดง่ายหายเร็ว
ใช่ แต่ไม่ติดก็ดีที่สุด นะครับ

บางคนเป็นรองโควิดผมร่วงเยอะมาก
เออมีคนบอกว่าจริงแล้วบางคนหายโควิดแล้วเนี่ย
ผมร่วงจริงมันมีทั้งเอฟเฟคจากยาด้วย
แล้วก็จากเรื่องของแบบลองโควิดด้วยหลายอย่างเหมือนกัน
นะครับแล้วก็เพื่อนของพี่เช้านี่คือเหนื่อยง่ายขึ้น

เหนื่อยง่ายขึ้นแล้วก็หายใจเวลาที่สมมุติว่า
แบบปกติแล้วเนี่ยเดินขึ้นบ้านเนี่ยปกติเลย

บริเวณปอดนะก็อาจจะมีแบบผลกระทบมีเอฟเฟคนิดนึง
นะครับกลายเป็นรองโควิดเพราะฉะนั้นต้องไม่ติดเชื้อดีที่สุดนะฮะ
ถูกต้องค่ะวัคซีนเข็มกระตุ้นก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมอาจจะต้องเป็นตัวช่วยของเราเนี่ยแหละ
ไปดูตัวเลขกันสักนิดนึงคุณผู้ชมค่ะสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้อยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ราย
นายแพทย์จักรรัฐพิทยาวงอานนท์ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค
นอกจากพูดเรื่องฝีดาดลิงแล้วเนี่ยก็มีการเปิดเผยเรื่องของสถานการณ์โควิดในประเทศไทยเนี่ยค่ะ
ท่านบอกว่าแนวโน้มค่อนข้างที่จะบอกว่า ลดลงแต่ช้า ลดลงแต่ช้า
ส่วนสถานการณ์การเตือนภัยยังอยู่ที่ระดับสาม
เขาคาดการณ์อยู่ว่าจะมีการเข้าที่ประชุมว่าจะเปลี่ยนขึ้นมาให้เป็นระดับสองหรือเปล่า

ทีนี้ยังอยู่ระดับ๓เพราะว่ากลุ่มเสี่ยงหกศูนย์แปด
ท่านก็แนะนำบอกว่าไม่ควรเข้าไปในสถานที่แออัด
อย่างผับบาคาราโอเกะหรืออะไรก็แล้ว
แต่ที่มันเป็นที่อับเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าไป

ซึ่งในสัปดาห์นี้จะมีการพิจารณาอย่างที่บอก
ปรับระดับเป็นสองปกติในประเทศไทยเรามีห้าระดับ

หรือระดับสองจะเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็จะมีการแบบว่าปรับ
ประเทศไทยเราหนึ่งมิถุนายนจะปรับระบบการรายงาน
ผู้ป่วยรายวันแบบเฉลี่ยเจ็ดวัน
ส่วนผู้ที่เข้ารักษาในโรงพยาบาลจะบอกแค่ตรงนั้น
ผู้ป่วยอาการหนักคนที่ใส่เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็เสียชีวิตยังรายงานทุกวันอยู่
เพื่อให้มันสอดคล้องกับมาตรการการผ่อนคลาย

เรากำลังรอดูว่าสุดท้ายแล้วโควิดจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นในเร็ววันนี้
ตามที่ว่าหรือเปล่าแต่ดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยก็

ก็ถ้าสมมุติว่ารวมเอทีเคด้วยก็ยังหมื่นกว่าอยู่ดี
ใช่แต่ถ้าเขาจะมีการปรับการรายงาน
ผู้ป่วยใหม่เป็นเฉลี่ยเจ็ดวัน
ตัวเลขมันก็ได้ไงถ้าถ้าแบบดูตัวเลขมินว่าถ้าจะเฉลี่ยเจ็ดวันมันก็ทำได้
แล้วคนไม่เข้าระบบตอนนี้มินว่าก็หลายคน

สไหมใช่ เริ่มเมื่อไหร่ มิถุนา มิถุนายนค่ะ
อันนี้สำหรับทุกคนหรือว่าในการที่แบบนักข่าวนั่งอ่านข่าวแบบนี้
คือจริงถ้าสำหรับคนทั่วไปอันนี้คือจะเป็นพื้นที่นำร่องก่อน

ที่อาจจะมีการผ่อนปลนเรื่องของหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ
ทีนี้ในวงของนักข่าวกันเองเราก็มีการคุยกันเหมือนกันเน
ว่าเราจะเอายังไง ใช่เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าก็ดูเอาจากทางสบคใหญ่ก่อน ถอดแมสเมื่อไหร่
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาฟันมาชัดเจนเลยไหมว่าจะให้ถอด
แต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละที่ด้วยอีกทีนึง
ก็อาจจะต้องมีการเหมือนมานั่งคุยกันว่า เราเอายังไงแบบไหนใช่เพราะว่าจริงๆต้องยอมรับว่าหลายคนก็ยังกังวลเพราะว่าคืออย่างที่บอกหลายคนอายุคุณ ถอดไหม
พ่อคุณแม่อายุเยอะบางคนมีลูกเล็กมีเด็กเล็กที่เขาแบบยังฉีดวัคซีนไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้เขาก็กังวล
กังวล ใช่ก็ต้องรอดูกันไปนี่ไปซิงคโปร์มาคือ

ว่าคุณจะต้องแบบว่าใส่แมสหรือไม่ใส่แมส
แต่ว่าในที่ที่เป็นห้องปิดในห้างสรรพสินค้าหรือในร้านอาหารเนี่ย

ไม่ใช่ว่าไม่ใส่แต่หมายถึงว่าพอเราไปดูอะค่ะ
เรื่องของแบบว่าช้อนชามหรืออะไรต่างนานา
เมืองไทยเราค่อนข้างมีระบบการป้องกันที่หนาแน่นนะ
เอาจริงถ้าเทียบเราไปเราเห็นเลย
เพราะว่าร้านอาหารในเมืองไทยตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมา
เราจะเห็นว่าเวลาเขาใส่แบบว่าช้อนจาน
บางทีเขาก็จะแพ็คเป็นซิลเป็นพลาสติกถูกไหมคะ
อะไรอย่างเงี้แต่ไปที่นั่นเขาก็ใช้ชีวิตกันแบบปกติมาก

ปกติมากใช่อะไรอย่างเงี้พอเห็น
พอเห็นประเทศไทยร้านอาหารเรายังซิล จานชามช้อนอยู่
แล้วก็เออมาตรการมันค่อนข้างแข็งแรงพอสมควร
มันอุ่นใจเราเหมือนกัน ก็ถูก
อย่างน้อยมีเวลาไปทานอาหารก็ใส่ก่อนเข้าร้าน

แต่ส่วนใหญ่เราจะสังเกตเห็นพฤติกรรมการ

พอดีว่ามันเป็นแบบไฟล์ทที่มันเป็นออกไปต่างประเทศปุ๊บ

ถ้าบินภายในประเทศเขาไม่เสิร์ฟอาหารถูกไหมคะ

แม้กระทั่งสองชั่วโมงครึ่งไปสิงคโปร์เขาก็เสิร์ฟ
เสิร์ฟทีนี้เวลาเสิร์ฟเนี่ยโดยปกติเนี่ยบางคนเขาอาจจะถอดไปเลยใช่ไหมแต่
แต่เราเห็นพฤติกรรมของคนมันเปลี่ยนจริงคือกินเร็ว
เสร็จแล้วเขาก็ใส่แมสปิดเลยอย่างนี้โอเค
อย่างนั้นแต่ก็จะมีบางคนบางประเทศแบบ
บางคนที่อยู่บนเครื่องบินที่อาจจะไม่ได้ทำตามกฎถอดตลอด

ก็มีด้วยแล้ว แต่บุคคลเนี้ย อืม มันก็เห็นเหมือน กันอะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่เพราะว่าคือคือไอ้เรื่องติดมันก็แล้วแต่คนเหมือนกันจริงๆอย่างอย่างที่บอกเพื่อนมิ้นท์น่ะบินมาจากจีนนะคะ มันถอดหน้ากากกินน้ำแค่แป๊บเดียวนะ มันติดแค่กินน้ำแป๊บเดียวใช่ มัน ติด แล้วคือเพื่อนที่นั่งข้างกันน่ะไม่ได้ถอดหน้ากากกินน้ำบนเครื่องบิน แต่เพื่อนมินน่ะถอดหน้ากากแล้วดื่มน้ำบนเครื่องบินแล้วก็ใส่คืนข้าวไม่ได้อืม อ่าฮะ อืม จริงเห รอน้องมิ้น อืม นี่ไงหรือ ว่าคนนั่ง ข้าง ข้างเลยหรือ เปล่าก็ ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อ่าฮะ อ่า กินด้วยค่ะ เพื่อนเพื่อนที่นั่งข้างกันไม่ติดมันติด ใช่แล้วมันแล้ว แล้ว แต่คนอีกนะว่าวัน นั้น อ่าฮะ อืม เพราะฉะนั้น สาเหตุมาจาก airflow อ๋อโอ้โห มี เนี่ย ตอบยากเลยอะอันเนี้ย
ช่วงนั้นภูมิตกหรือเปล่าพักผ่อนพอไหมร่างกายแข็งแรงไหมอะไรอย่างนี้คือมันแรนดอมมาก
แต่เอาจริงนะไม่ใช่แค่แบบว่าคนไทยโอเคเราไปเที่ยวในเมืองไทยกันเนอ
บางคนรู้สึกว่าไม่ได้เดินทางต่างประเทศนานบางคนก็อยากจะออกไปเที่ยว
กระทั่งคนสิงคโปร์เองเขาก็ออกเหมือนกัน
เขาก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่าเขาก็อยากออกจากประเทศไปเที่ยวที่อื่นบ้างเหมือนกัน

เพื่อนรถเมย์พอเขารู้ว่าเมืองไทยเนี่ยจะแบบว่าไม่ต้องมีการแบบว่าทำนู่นทำนี่เยอะแยะ
ไม่ต้องมีการตรวจอะไรแล้วเดือนหน้าเขาแบบเตรียมแพ็กกระเป๋ามาเมืองไทยแล้ว ใช่ไหม

คนตอนนี้คืออยากไปมากแล้วญี่ปุ่นเขาก็เตรียมที่เตรียมเปิดแล้วนะคะญี่ปุ่น

ติดโควิดคือการผิดพลาดแต่ถ้าติดโคราชคือบุรีรำนะครับ เพื่อ

เครียดไปเดี๋ยวเครียดไปนะ แต่ดูข่าวนี้บางคนอาจจะบอกว่าเครียดนะ นั่นน่ะสิ
อันนี้ไม่รู้ว่าใครควรจะเครียดสสเต้ควรจะเครียดไหมหรือว่าทนายเดชาควรจะเครียด
นั่นน่ะสิ พี่ว่าเขาไม่เครียดทั้งคู่แล้วล่ะตอนนี้ถ้าเขาฟ้องกันไปฟ้องกันมาขนาดนี้
คือเหมือนมันมันจบประมาณนึงก็ตั้งแต่ที่มีพิธีชาปนกิจถูกไหมคะ
แต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นเอ้าประเด็นใหม่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง
เรื่องโทรศัพท์เรื่องของภาพที่ออกมา
บางคนว้าวบางคนช็อกว่าแบบอ้าวอยู่ทนายเดชาที่อยู่เคียงคู่คุณแม่มาตลอด
ล่าสุดฟ้องกันเองระหว่างสสเต้กับทนายเดชา
คือถ้าเอาของฝั่งทนายเดชาก่อนแล้วกันนะคะ

แล้วก็ไปแจ้งความกับสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์
สอบบัญชีรายชื่อพักไทยศรีวิรัยด้วย
เอาคลิปเสียงไปเป็นหลักฐานด้วยว่าสสเต้เนี่ยโทรมาหาเขา
แล้วโทรมาข่มขู่ทำนองว่าจะส่งคนมาทำร้ายร่างกาย
ถ้าเขายังไม่หยุดวิจารณ์เรื่องคดีคุณแตงโม
ซึ่งสสเต้เนี่ยโทรมาข่มขู่ทนายเดชาทำนองว่าเนี่ย

มันส่งผลทำให้คุณแม่ของคุณตังโมคือคุณแม่พนิดาเนี่ยเกิดความกลัว

พี่เข้าใจคำว่านักการเมืองไหม เข้าใจเข้าใจ พี่เดชารู้เปล่า
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ผมส่งคนไปกระทืบแล้ว คือพี่เดชเข้าใจว่านิสัยผมไม่ค่อยใช้กฎหมายนะ ผมเตือนเป็นครั้งสุดท้าย คือไม่งั้นผมจะใช้วิธีนอก เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ อืม
ระบบ ผมพูดตรงนะ เออ ถ้าอยากลองก็เจอกัน ถ้าคิดว่าแน่นะ อืม ให้หยุดทุกคนว่าไม่งั้นผมจัดการหมดทุกคน อืมครับ อืม อืม อืม
ริง อืม เวลาผมดำเนินคดีอะผมดำเนินคดีที่ศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้

แต่คือทนายเดชาพูดตรงทนายความเนี่ย
เขาค่อนข้างระมัดระวังและรอบครอบอยู่แล้วเนาะในเรื่องแบบนี้
แต่คือมันหลายประโยคที่หลายคนตกใจ
ว่าเอ๊ะนี่คือสสเต้แห่งพักไทยศรีวิรัย

นี่ไม่คิดว่าน่าจะออกมาจากปากพี่เต้แบบนี้
บอกว่าใช้ว่าเป็นคลิปเสียงคล้ายพี่เต้ได้ไหมคะ

ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้คือคลิปที่ทนายเดชาบอกว่าเนี่ย

บอกพี่พี่ก็รู้จักใช่ป่ะ
ถ้าเป็นคนธรรมดาถ้าเป็นคนอื่นผมส่งคนไปกระทืบแล้ว

อะไรอย่างนี้อ้าวนี่คือคำพูดที่มันเกิดขึ้น
ก็เลยต้องไปฟ้องแจ้งความดำเนินคดี
ในข้อหาความผิดต่อเสรีภาพตามมาตราสาม
ด้วยหลักฐานคลิปเสียงอันนี้

จะไม่หยุดแค่นี้เดี๋ยวจะไปร้องในชวนหลีกภัย

ให้ตรวจสอบพฤติกรรมแล้วก็จริยธรรมหน่อยว่า
นี่หรือคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ

คุณโทรมาข่มขู่ประชาชนแบบนี้ได้หรือ
แล้วทนายเดชาก็บอกผมขอชี้แจงหน่อย
ไอ้การไลฟ์วิภาควิจารณ์คดีของคุณแตงโมเนี่ย
มันเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายที่ประชาชนอย่างผมทำได้
แต่พอคุณมงคลกิจโทรมาข่มขู่อย่างนี้
ผมก็รู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตเหมือนกันนะ

ในการสู้เพื่อปกป้องชีวิตของผมและครอบครัวของผม ครับ
ถามว่าพอเรื่องนี้ออกไปปุ๊บ

นายเดชาบอกแต่เท่าที่ผมฟังจากน้ำเสียงแล้วเนี่ย
ผมหาคำว่าล้อเล่นไม่เจอนะ
คือน้ำเสียงมันไม่เหมือนคนล้อเล่นเลยอะ

สำหรับผมอันนี้สำหรับทนายเดชาสำหรับทนายเดชา
บอกว่ามันคือการจงใจข่มขู่คุกคาม
นี่เรามีเสียงพี่เต้ไหมที่บอกว่ามันล้อเล่นอะ

คนใดคนหนึ่งเอาไปเปิดเผยก็จะมีความผิดตามกฎหมาย
ผมไม่ได้บอกว่าจะจะทำอะไรท่านเดชานะ

ผมก็คุยในฐานะคนที่รู้จักกัน
ก็เตือนกันแบบสุภาพ

เหมือนกลางใช้อำนาจที่เป็นสสข่มขู่

เราก็เตือนกันแบบกัลยาณมิตร
อันนี้คือวิธีการเตือนแบบกัลยานมิตรนะ

ก็คือถ้าสมมุติสนิทกันใช่ไหม เตือนเข้มๆอย่างนี้เลย อ่า จริง

ได้นะเป็นแบบอย่างนี้นะเดี๋ยวจะเอาคนมาเล่นมากระทืบ

แล้วเนี่ยคือไม่ทำหรอกเพราะว่าเป็นคนสนิทคนรักกัน

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องเตือนแบบเข้ม
ถ้าเตือนแบบคนธรรมดาที่ไม่หวังดีกัน

มาแบบนิ่มคงไม่มีอะไรแต่ถ้าซี

ใช่ครับแต่พี่ก็ยังไม่เคยพูดกับใครนะ ใช่ครับ ยังไม่เคยใช่ไหม

รู้สึกว่าพี่เต้เขาคงเตือนอาจารย์เดชา

แล้วก็เพราะว่าทนายเดชามีการพูดว่าอ้าว

ทนายรณรงค์ทนายราชพลอะไรยังไงอะไรอย่างนี้

อย่างนี้คือคำเตือนของกรยานมิตรเหรอ

ด้วยกรยามิตรนะระวังตัวไว้
ดีนะ ถูกต้อง นี่ เขาบอกระวังตัวไว้ดีนะคือเขา ถ้าไม่ดีนะวันหลังจะส่งคนไปกระทืบ พูดอย่างนี้เหรอ ไม่น่าใช่แล้ว

นี่น่ากลัวเหมือนกันนะถ้าเตือนขนาดนี้

ดี๋ยวสวยนี่ไงคือเจอกันปุ๊บ
เดี๋ยวสวยแล้วถ้าไม่เจอกัน

พี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเตือนด้วยกัลยาณมิตร เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มีคนแบบ
พี่เช้าเยอะๆเนี่ยโลกนี้จะสงบสุขและไม่มีสงครามและไม่

อ่านทุกวัน ถูกต้องนะฮะ

มุมดีดีกว่า แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้
อย่างที่บอกบางคนเขาก็ไม่รู้ไงแล้วแต่คน
ตีความซึ่งเรื่องนี้ทนายเดชาเขาไม่ได้

มันคือการข่มขู่ซึ่งเขาเอา

เต้บอกว่า คุณอยากจะเอา

มือนกันแต่อย่าลืมนะอย่าลืมนะ

เป็นหลักฐานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ชอบ

มิ้นโทรศัพท์คุยกับพี่เมย์แต่

ไว้ อ๋อล่วงละเมิด สมมุติเราทะเลาะกันอย่างเงี้ย

ฎีกาออกมา อ่าเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ ฟ้องหมิ่นได้
มีการแจ้งลงบอกก่อนใช่มันเหมือน

ผมเขาก็เลยมองว่าอาจจะเอาอัน

ทำการเป็นนักการเมืองเลยนะ ร้องไปเลย อ่าฮะ
พี่เต้บอกอยากร้องร้องเลยจริงเหรอเออร้อง

เป็นคนหน้าจุดจุดจุด เติมคำกันเอาเองนะ
ถ้าเป็นคนหน้าจุดจุดจุด ก็ น่ารัก
คุยกันไม่จบผม

ต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วกันเมื่อ

ไป ถ้าผมรักตัวกลัวตาย นี่

ผีฝากไข้ได้หรอก ความภูมิใจของ ถูก

ติธรรมประชาชนยิ้มได้ แล้วก็บอก ครับ

เต้บอกว่านี่เตรียมเปิดตัวสาม
สิบทนายพักไทยศรีวิรัยร่วม
ทีมสู้คดีแตงโมเพื่อความยุ

ที่ดีขึ้น สามสิบ ทนายนี่เดี๋ยวนะ เยอะ อือฮึ

วนการมาเวลมาแล้วนี่ เออนะ ดู
พี่เต้ต่อนะฮะ ว่าจะยังไงนะ

ที่ของสสเต้ที่จะสามารถ

ที่ของความเป็นสส ก็มีความ
ผิดนะครับผม ก็ต้องดูแหละว่าไอ้ขอบเข
ที่ว่าเนี้ย อยู่ตรงไหน เขตไหน มันขนาด ถูกต้อง

ครับผมนะคะนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคู่เนี่ย

พี่เต้สสมงคลกิจนั่นเองฮะ อืม ใช่ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยว

ครับ ตานี้ต้องชนะ
หลังจากวัน

มีข่าวกันแบบอยู่เรื่อยจริงเรื่องผมนักเรียนเอ่ยเรื่อง

การแต่งตัวมากันบ่อยจริง

ดูลองดู อ๋อ ดูฮะคุณผู้ชม
วิชาลูกเสือหรือเปล่า ลูกเสือต้องล้มลุกคลุกคลานขนาดนี้เลยเหรอคะ?
อืม เนี่ยฮะ นี่พาไปไหนเนี่ย เนี่ย ลากลงไปแล้ว อืม ไปแล้วครับ
โอ้โห นี่ค่ะคลิปนี้คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากว่าโอ้โหไหนจะน้ำเสียงที่ใช้ ฮะ
ลักษณะการออกคำสั่งและการลากนักเรียนไปกับพื้น
ไปลากไปลากมามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณทำรุนแรงกับเด็กนักเรียนแบบนี้
คลิปนี้เนี่ยคนแชร์กันเยอะวิภาควิจารณ์กันเยอะล่าสุดวันนี้นะคะ
นายภัยบูลเข็มประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนลาดยาวิทยาคมจังหวัดนครสวรรค์เจ้าของโรงเรียนเนี้ย ครับ
เขาก็ออกมาชี้แจง ทีละประเด็นเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง อืม ค่ะ
เกิดขึ้นยี่สิบหกพฤษภาคมเป็นนักเรียนชั้นมสองฮะ
คุณครูเนี่ยแจ้งบอกว่า คือคลิปนี้มันเกิดจากการที่ว่าคุณครูไปตามเด็ก อืม
จะไปคุยเรื่องของเข้าเรียนนี่แหละแล้วเด็กเนี่ย
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอยู่บ่อยครั้งเด็กคนนี้ก็เลยเรียกมาคุย
แล้วอีกฝ่ายนึงเนี่ยก็คือนักเรียนตอบคุณครูกลับมาบอกอย่ามายุ่ง
อืม อ้าวมีสวนนักเรียนสวนมา ไปดูแลลูกครูให้ดีก่อน
ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ตามคลิปที่ว่ามีการตะคอกกันเสียงดังแต่คนก็ถามว่า
แต่ถึงอย่างนั้นแล้วเนี่ยครูที่เป็นผู้ใหญ่กว่าต้องถึงขั้นลากนักเรียนลงไปนั่งล้มคลุกคลานอยู่กับพื้นแบบนั้นเลยเหรอ
อ๋ออ๋อเรื่องนี้ชี้แจงได้เหมือนกัน คือสังเกตพื้นนะคะ ยังไงฮะมิ้น อ่าลงแว็กอยู่
มันเป็นอะถูกต้องมันเป็นพื้นไม้ขัดมันลงแว็ก ล้มง่าย คือมันลื่น อ๋อ มันลื่น
คือไม่ได้กระชากจนเด็กล้มลงไปแต่เพราะว่าพื้นลื่นดึงนิดนึงน้องก็เลยลื่น
และ ทางโรงเรียนก็ชี้แจงด้วยบอกว่า จริงเด็กคนอื่นก็ล้มมาแล้วหลายครั้ง ครับ
จริงถ้าเด็กล้มหลายครั้งขนาดนี้ต้องแก้ปัญหานะคะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะ
คือมันไม่ควรปล่อยให้พื้นลื่นขนาดนี้ก่อนนะคะ ครับผม
พื้นมันลื่นมันก็เลยลื่นง่ายล้มง่ายเฉย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเรียกผู้ปกครองของน้องคนนี้
มามีการพูดคุยทำความเข้าใจกันแล้ว
เขาบอกว่าน้องเนี่ยมีปัญหาในเรื่องสภาวะทางจิตใจ
ก็เลยมีการร่วมกันกับผู้ปกครองทำเรื่องส่งน้องไปบำบัดปรับสภาพจิต
มีกำหนดพบแพทย์ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
ผู้ปกครองของเด็กเนี่ยบอกว่า น้องมีปัญหาเรื่องการเรียนจริง
เพราะว่าน้องสมาธิสั้นก็มีปัญหามาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาแล้ว
แล้วก็มีพฤติกรรมของการต่อต้านทุกครั้ง
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยคือน้องกำลังจะไปเรียนวิชาที่น้องชอบ

คือครูจะมาตามมาคุยเรื่องแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

น้องก็เลยตีมึนด้วยการทำเป็นแบบนั่งนิ่งไม่สนใจ
คุยอะไรก็ไม่ตอบมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวแบบนี้

ก็ยังมีคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะพูดตรง

อันนี้ครูก็ยิ่งต้องให้ความดูแลหรือว่าใส่ใจ

ก็คือต้องมีวิธีการในการที่จะรับมือกับเด็ก

ก็เด็กเขาป่วยแต่ไม่ได้แปลว่า

ยิ่งเขาป่วยเราอาจจะต้องยิ่งมีการทำความเข้าใจ

ขึ้นหรือเปล่า คุยกับเด็กดีอะไรประมาณนี้
ลองไปฟังเสียงพอดูสักนิดนึงไหมคะ

ออกไปตามเด็กว่าเด็กอยู่ตรงไหน
แล้วก็ไปพบเด็กอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
ก็เข้าไปสอบถามเด็กว่า
ทำไมถึงครูประกาศแล้ว

นะมันก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปขึ้นมา

ครูก็ไม่ได้ทำอะไรกับรุนแรง
ไม่ได้ทำร้ายเด็กเพียงแต่ว่า
ไปจับมือเพื่อที่จะพาเด็กไปคุยที่ห้องกิจการนักเรียนแล้ว
มันจะมีภาพอยู่ภาพหนึ่งที่คุณครูดึงเด็กขึ้นจากพื้น
ซึ่งตรงนั้นเราเรามันเป็นพื้นอาคารเรียนเป็นพื้นไม้
แล้วเราลงแว็กไว้มันก็ลื่นเป็นธรรมดา

จึงปรากฏออกมาว่าเหมือนรุนแรง
อ่าท่านผอก็บอกว่ามันเป็นไม้ลื่น

ก็เลยภาพออกมาดูค่อนข้างรุนแรงสักนิดนึง
แต่ก็ แต่ด้วยน้ำ เสียงด้วยแหละด้วยเสียงอะค่ะชัดอันนั้นน่ะแหละ แต่แต่
จริงก็อยากจะบอกฝากไว้แล้วกันนะคะ
ฝากทุกโรงเรียนแหละถ้าพื้นลื่นขนาดนี้

อันตรายเพราะว่าเด็กอะเด็กประถมหนึ่งมัธ
มันก็เป็นวัยเล่นสนเกิดวิ่งไปวิ่งมาแล้วลื่นล้มอะไรอย่างนี้มันก็ไม่คุ้มกัน
กันก็อย่าปล่อยให้พื้นลื่นจนเด็กล้มบ่อยขนาดนี้ก็แล้วกัน ถูกต้องนะครับผมซึ่งถ้าสมมติใครได้ดูไวรัลคลิปนี้ก็จะมีบางโรงเรียนที่

ยุคนี้มันเป็นยุคของของความเข้าใจซึ่งกันและกัน

คนเราอายุเยอะมันก็มีความผิดพลาดได้

วันที่หนึ่งฮะนะครับผมวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวสุดเรียกว่าเป็นเรื่องราวแปลก

ตื่นขึ้นมาไปขุดฮะที่น้ำนะครับเจอตะเคียนสามต้นฮะ
วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณโครงการขุดลอกแก้มลิงนะครับ
บ้านสาหร่ายจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะชาวบ้านได้นิมนต์พระสงฆ์เนี่ย
มาประกอบพิธีเชิญต้นตะเคียนขึ้นจากน้ำอยู่ที่วัดสาหร่ายมังคลารามนะครับ
หลังจากขุดพบเนี่ยในบริเวณขุดลอกโครงการเนี่ยนะครับผมนะ
โดยพบว่ามีอยู่สามต้นแต่สามารถนำขึ้นมาได้เพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นครับ
คนด้านคนขับแบ็คโฮนะครับที่ทำการขุดลอกโครงการแก้มลิงดังกล่าวเนี่ย
นอนฝันเห็นผู้ชายสูงวัยสามคนแต่งตัวคล้ายคนโบราณเดินเข้ามาหาครับ
แล้วก็บอกว่าอยากขึ้นจากน้ำต่อมาคนขับรถแบ็คโฮลเนี่ย
ขุดแก้มลิงตามปกติครับก็พบว่าใต้น้ำเนี่ยมีต้นตะเคียนฝังอยู่สามต้นครับคุณผู้ชม
แต่สามารถนำขึ้นจากน้ำได้เพียงแค่ต้นเดียวฮะเพราะปริมาณน้ำเนี่ยมากเกินไป
สำหรับเลขเด็ดเสี่ยงดวงนะครับผมชาวบ้านได้พากันไปส่อง
และหมายเลขทะเบียนรถเทรลเลอร์คือหมายเลข สี่แปดแปดสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับ
นะฮะ แป๊บนึงนะ เนี่ย มิ้นจดอยู่แต่ว่าพอจดไปมันเกินหกตัวแล้วหนูจะคำนวณมันยังไงคะ ถึงจดเลขเลยเหรอ คะน้อง
ทยอยทีละสองตัวลูกชอบตัวไหนเอาเป็นตัวหลักไว้ ถูกต้อง เอาเป็นตัวหลัก ไว้ เลือกคู่ ปรากฏว่านะ
จริงอยู่ที่ดวงล้วน สมมุติว่าถ้ามันมีเลขซ้ำกันใช่ไหมฮะ เอาสมมุติว่า สี่ แปด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด มาแล้ว แปด แปด อ่า อ่า อะแปดมา

แล้วก็แปดสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่อันนี้ก็ตัดหนึ่งออก
หรือศูนย์ศูนย์สี่ก็ได้หรือว่าเล่นหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ได้

หนึ่งฮะ หนูน่าจะจนก่อนรวย
ทั้งหมดที่พูดไปบางทีหาเลขตามที่พูดไม่ได้
คุณไปเลือกตามแผงบางทีนะ

แต่ต้องถามดีนะรถเมย์เพราะว่าถ้าเป็นเลขเด็ดและดังเนี่ยในแผงไม่มี

อันนั้นแน่ อ่า รอย
ยี่สิบค่ะ ทำไมมีบวกยี่สิบ เออนะ ร้อยยี่สิบค่ะ เออ

จริงทุกบาททุกสตางค์มีค่าหมดคุณผู้ชมค่ะ

พรุ่งนี้น้ำมันดีเซลปรากฏอั้นกันต่อไม่ไหวจริงนะคะ
จาก สามสิบสอง บาท พรุ่งนี้เป็น สามสิบสาม บาทแล้ว

ถูกค่ะคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน
ก็มีคุณสุพัฒนพงศ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงรัฐมนตรีพลังงาน
ก็เป็นประธานในเรื่องของการทบทวนนะคะว่าในสัปดาห์นี้ สามสิบ พฤษภาคมไปจนถึง สาม มิถุนายนเนี่ย
ราคาน้ำมันควรจะยังไงดีปรากฏว่าปรับขึ้นหนึ่งบาท
ก็ปรับน้ำมันดีเซลสัปดาห์นี้เป็นลิตรละสามสิบสามบาท
จากเดิม สามสิบสอง มีผลตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ
คือด้วยความที่น้ำมันโลกมันผันผวน จาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
มันก็มีการแบบว่าขยับแบบนี้กันในทุกวัน
คือมันก็ส่งผลต่อราคาของสินค้าต่างตามมา
พลาสติกแพงขึ้นทุกอย่างแพงขึ้น
ก็กลายเป็นว่าอาหารแม้กระทั่งเครื่องดื่มน้ำสีดำ

กำลังจะมีผลตั้งแต่แบบหนึ่งมิถุนาเป็นต้นไป ครับ

แล้วมันขึ้นแบบไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นเหมือนเมื่อก่อนที่ห้าบาทสิบบาทนะ

คลองชีพก็สูงขึ้นแต่ว่าเงินเดือนเราเท่าเดิม
เออเนี่ยหลายคนก็หลายคนก็จะบอกแบบนี้
เพราะว่าอย่างน้ำมันพืชเองถ้าสมมุติเราดูแต่ก่อน
บางทีสี่สิบเนาะ ตอนนี้บางทีขวดละเจ็ดสิบแปดสิบบาทแล้วอ่าใช่

คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารเนี่ยเขาบอกว่า

กะเพรากะเพราไก่ไข่ดาวตอนนี้ไปที่หกสิบห้าบาทแล้ว

นะครับผมหาสามสิบยี่สิบกินยากมากแล้วตอนนี้
จริงตอนนี้ที่อเมริกาเองก็มีปัญหาเหมือนกัน
เรื่องของทั้งน้ำมันแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมด
ก็คือแพงหมดเงินเฟ้อหมดเลย
ก็คือทุกอย่างแพงเป็นประวัติการของที่นั่นด้วยเหมือนกัน

ใช่อย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ต้องขึ้นราคา

เวลาที่เราทอดน้ำมันน้ำมันที่ใช้ทอดบะหมี่กึ่ง
ก็มีขึ้นมาด้วยเขาก็เลยต้องขึ้นราคาด้วย
ค่ะต้องสู้นะคะทุกคน
สู้เขาไว้นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับ
ต้อง สู้ค่ะ ยุคนี้แค่กินดีอยู่ดีคงไม่พอต้องนอนดีด้วยครับ นะฮะ อา ใช่
ผลสำรวจของซุปเปอร์โพลนะครับพบว่าประชากรไทยบ้านเรา สี่สิบ
เผชิญปัญหานอนไม่หลับด้วยสาเหตุหลักจากที่นอนและหมอนนั่นเอง
จริงนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ Index Living Mall แล้วก็ Woody เนี่ย
หมอนที่ทุกบ้านต้องมีรวมทุกความต้องการเอาไว้ในหมอนใบเดียว
ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นขนเป็ดเทียมดีไซน์เป็นก้อนบันนะคะช่องเล็ก
แล้วก็มีบาร์แถบยาวรองรับการนอนทุกท่วงท่า
ลดปัญหาปวดข้อบาลัยพอดีกับซีรีระเลย
ก็คือเลือกปรับความสูงต่ำได้ตามต้องการ

พร้อมกับผ้าหุ้มเส้นใยซีเลียนนะคะ
ช่วยให้หลับสนิทสดชื่นหลังตื่นนอนด้วย
แล้วก็พิเศษมากมากจริงนะคะ
ในราคาสุดคุ้ม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เขาให้ฟรีไปเลยผ้าห่มฟรีสหนึ่งชิ้นนะคะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมจนถึง ห้า มิถุนายนนี้
ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ผ้าห่มฟรีไปอีกนะจ๊ะ

ก็เข้าไปได้เลยที่เว็บไซต์ของเขานะคะ
จริงเรื่องหมอนเป็นเรื่องสำคัญจริงมาก

เราก็เราก็หิ้วหมอนอันเดิมมา มันชินอะ ถูกต้องออกจากบ้าน การหาหมอน ใช่มันมันยากนะ
หาหมอนที่นอนแล้วสบายเพราะว่าบางคนบางคน
ติดนอนหงายบางคนนอนตะแคงบางคนนอนหมอนเตี้ยบางคนนอนหมอนสูงอย่างนี้
ไม่เหมือนกันเลย ใช่แล้วถ้านอนผิดสุขลักษณะนะในการนอนนะถ้านอนนะตื่นมาปวดคอ แล้วถ้าสมมติว่า ใช่
เป็นหมอนที่มันมีความสูงมากเกินมันมีการสะสมของการกล้ามเนื้อ

ถ้าสมมุติว่าคุณใช้หมอนไปนานแล้วรู้สึกว่าปวดหลัง

เจอมากับตัวแล้ว เนาะต้องสังเกตตัวเองด้วยเวลานอน

โอเคไปพักสักครู่นึงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ ช่วงหน้าครับ ปกปิดซ่อนผิวเนียนกริบด้วยรองพื้นและแป้ง
เวอร์แมทจากเคที่ดอร์
หลายคนค่ะหลังจากนาดาวปิดไป
บอกว่าเราจะไม่ได้หยุดพัฒนาศิลปินกันต่อเนื่องกันไป
หลายคนก็อยากรู้ว่าน้องในสังกัดเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ย
ออกมาแล้วเนี่ยจะมีใครเป็นคนมาดูแล
บ้านไหนจะเป็นคนดูแลปรากฏว่าของน้องพีพี
หลายคนแบบเอ๊ะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่ามันมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้
ปรากฏว่าน้องพีพีออกมาตอบแล้วว่า

ไปจริงจริงค่ะเปิดเผยบอกว่าเราพอรู้มาก่อนบ้างแล้ว
เพราะว่าบริษัทเนี่ยแจ้งมาตลอดนะคะ

หลังจากนี้เนี่ยจะมีทำเพลงกับเบลสุพลค่ะ

ส่วนคนที่จะมาช่วยดูคิวช่วยขายงาน

แบบเจอกันบ่อยติดตามกันบ่อยอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าก็เรียกว่าเป็นสัญญาใจเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้ว
เนื่องจากว่าในการดูแลเนี่ยก็คือเป็นการดูแลของพีพี
ก็จะมีคนอื่นมาช่วยดูแลแต่ละพาร์ทไปด้วย
ก็คือเอาง่ายมีพี่หวานเจี๊ยบหนึ่งในนั้นไปดูแลด้วย
แต่ถามว่าเข้าไปสังกัดบ้านพี่หวานเจี๊ยบหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เข้าไปสังกัดแต่ก็เป็นสัญญาใจที่ให้ช่วยดูแล
ดูงานให้ นะครับผม อะไรประมาณ

บายใจได้เลยอยู่พี่หวานเจี๊ยบงานปัง

ใช้คำว่าบ้าน น้องดิวอริสราก็อยู่หวานพี่หวานเจี๊ยบ

และที่สำคัญคือแบบไม่รู้ตัวด้วย
เป็นอีกคนนะฮะที่ทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็ขยันสุดสำหรับ

เธอยังเป็นนักธุรกิจสาวนะครับผมแล้วก็เป็นเจ้าแม่ดาวติ๊กต๊อกนะครับ
ล่าสุดสาวนุ้ยควงสามีคุณปอนครับบินลัดฟ้าไป
ร่วมประกอบพิธีบวงสวงหลวงปู่ขาวครับ
ที่วัดเทพนรินทารามนะครับสปลาว
ทั้งนี้เนี่ยได้มีการเผยแพร่คลิประหว่างที่นุ้ยประกอบพิธีอยู่นั้นเนี่ย
เจ้าตัวก็ลุกขึ้นมาฟ้อนรำด้วยท่าแปลกนานกว่าครึ่งชั่วโมงฮะนี่ฮะ
นี่ครับ ดูสังเกตสีหน้าอาการของน้องนุ้ยนะฮะ
หลับตาไหมพี่เช้าใช่ หลับตาครับ
หลังจากนั้นเนี่ยน้องนุ้ยบอกว่าที่ลำไปเนี่ยตัวเองไม่รู้เรื่องฮะ

คนก็เลยฮือฮานะครับดูฮะ
เพราะว่าน้องนุ้ยเนี่ยศรัทธาที่นี่มาก
ดูนะฮะลักษณะไม่เหมือนน้องนุ้ยเลยนะฮะ
โอ้โหดูครับเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับว่าเห็นอยู่ดีๆน้องนุ้ยลุกขึ้นมาฟ้อนรำเพราะว่าไปบวงสรวงกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วเนี่ยน้องนุ้ยก็จะนั่งเฉยๆไม่มีอาการแบบนี้ครับแต่ที่นี่ฮะหลวงปู่ขาวนะครับมีอาการขึ้นมาครับที่สปป.ลาว
ม นี่ครับแล้วน้องนุ้ยก็นี่ฮะนับถือมากที่นี่จะเป็นอ่าหลวงปู่พญานาคนะอยู่ในถ้ำเลย แล้วเขาบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผมซึ่งน้องนุ้ยก็เคยไปถ่ายรายการที่นี่แล้วก็เขาบอกว่าเขาเคยเป็นลูกหลานอยู่ที่นี่ นะครับที่เนี่ยที่หลวงอ่าหลวงปู่ขาวที่วัดเทพนรินทรารามนั่นเอง ค่ะ อ๋อเหมือนที่พี่นุ้ยบอกว่าเขาไม่ได้ไปมาสองปีแล้วก็มีโอกาสได้กลับไปอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่า ครับผม นะฮะแล้วมีมีเห็นอาการ

เต้ยแทบกรี๊ด เพราะว่าโดนดึงแรงมากจนหน้าคว่ำเกือบตกเวที นักร้องกรี๊ดเอง

ดูไปดูคลิปหน่อยเขาบอกถ้าทีมงานมาช่วยไม่ทันนะมีหวังล่วงลงไปเหมือนกันนะ

โอ้โหลูกเอ้ย

เนี่ยเห็นไหมทีมงานต้องรีบมาคว้าเอาไว้เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์นะ

คือบางทีมันก็ต้องระวังกันนิดนึงคือครูเต้ยอภิวัฒน์นักร้องลูกทุ่งหนุ่มรูปหล่อ

เพลงอะไรนะอยู่บ่อได้แล้วก็ท่าอ้ายหน้าใหม่

เขาบอกว่าแบบแหมจะยื่นมือไปหาแฟนคลับจับมือซะหน่อย

จับได้แตะได้สัมผัสได้แต่อย่าดึงเขาใช่

เขาตกเวทีลงมาเนี่ย

แล้วก็ขาเนี่ยคือต้องไปหาหมอ

สัมผัสพอ น่ารักพอ
แค่แปะมือแค่นี้มันก็แฮปปี้แล้ว
อิ่มใจแล้วแล้วก็แบบสนุกสนานกับเพลงของเขา
แต่บางคนเอาขอให้เล่นได้ยืนข้างหน้า

เอาจริงไม่ต้องแตะเขาก็ได้บางทีแบบเราก็
ต้องเกรงใจศิลปินว่า พี่เช้าเคยเป็นพิธีกรตามคอนเสิร์ต

เวลาที่ข้างหน้าเนี่ยเขาตะโกนเลย

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใส่ไข่กันต่อครับ

เรากลับมาเจอกันในข่าวใส่ไข่นะคะ

เดี๋ยวหลายคนต้องติดตามเพราะว่าอยากจะตามเข้าไป
ถูกต้อง ครับผม ว่าเขาไปทำอะไรกันมาบ้างนะคะพรุ่งนี้เจอกันในข่าวใส่ไข่ค่ะคุณผู้ชม

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย